พูดถึงมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ฮิตกันมากเลยทางโซเชียล
พี่เอสุภาชัยของเราค่ะผู้จัดมือทอง

จู่โดนปลอมเฟซบุ๊คพร้อมกับใช้ภาพโปรไฟล์เป็นรูปพี่เอ
ร่วมเฟรมกับพี่อ้ำพัชราภา
ซึ่งพี่เอก็ไม่รอช้านะคะแคปเฟซบุ๊กดังกล่าว
มาโพสต์ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเฟสปลอมนะคะ
มีน้องส่งมาถามพี่เอว่าใช่พี่เอจริงหรือไม่
ของปลอมนะคะพี่เอฝากบอกแบบนี้นะคะ
หลังจากที่พี่เอโพสต์ชี้แจง
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
รวมถึงแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมด้วยว่า
เห็นเฟซบุ๊คชื่อนี้ยังอยู่ในกลุ่มงานในวงการบันเทิงด้วย
และยังแอบอ้างจะพาเข้าสู่วงการบันเทิงอีก

เพราะอยากให้ตามตัวมิจฉาชีพมาลงโทษให้ได้
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกลวงในอนาคตด้วยนะคะ
เอาจริงนะเดี๋ยวนี้
คนดังโดนกันเยอะแยะมากมายนะคะ
พี่เอเนี่ยเข้าไปตอบคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าพี่เอไม่เล่นเฟซบุ๊กเหรอ
พี่เอบอกว่าพี่เอไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กมาเจ็ดปีแล้วเพราะฉะนั้น
อะไรที่เป็นเฟซบุ๊กในชื่อเอสุภาชัยเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะบางทีเนี่ยเวลาคนอยากเป็นดารงดาราอยากให้ลูกหลานเข้าวงการเนี่ย
เห็นเป็นเฟซบุ๊คพี่เอสุภาชัยอาจจะไปฝากลูกฝากหลาน

เรียกเก็บเงินได้นะคะเอาเป็นว่าเช็คดูดีก่อนนะคะ